พาคุณผู้ชมไปที่นี่ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่เดี๋ยวก่อนจะเล่าถามก่อนปกติแล้วคุณใส่แหวนคุณใส่

แต่คุณเคยเห็นไหมว่าปกติเราจะเคยเห็นคนที่เขาเป็นคนสูงอายุ

ใส่แล้วบางทีใส่กันมาเนิ่นนาน
ใส่ไม่เคยเอาออกเป็นสิบสิบปี
คุณยายคนนี้ใส่แหวนมายี่สิบกว่าปีปรากฏรัดนิ้วจนบวมอักเสบ
คุณถ้าเกิดขนาดนี้ปกติเวลาที่เอาแหวนจากนิ้วไม่ออก
ฉันจะถามว่าเอาน้ำสบู่มาถูสิถูแล้วมันก็จะลื่นมันจะดึงออก

ไม่ออกเลยคุณใส่มานานนะคะคงจะไม่เคยดึงออกจริง
แล้วมันบวมเป่งคุณผู้ชมดูนะนิ้วค่ะเนี่ยนิ้วนางนิ้วนางใส่หนึ่งวงติดเหมือนกัน
แต่ที่หนักคือนิ้วกลางสองวงนั่นแหละ
คุณแล้วคือเห็นไหมมันบวมจนมันไม่รู้จะดึงสองวงนั้นออกยังไง

คือดูนิ้วอื่นเขาไม่ได้บวมแต่ที่บวมอาจจะมาจากอาการอักเสบ
นี่แหละค่ะคือก็มีคนส่งตัวคุณยายจริงไปที่โรงพยาบาล
อันนี้เนี่ยคุณยายค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลยางตลาด
แล้วกู้ภัยสมาคมร่วมใจกรสินการกุศล
เขาเอาอุปกรณ์ตัดแหวนไปให้การช่วยเหลือคุณยายที่โรงพยาบาล
เนี่ยถูกแหวนมันรัดจนนิ้วมันบวมเป่งแบบนั้นนะคะ
ตรวจสอบอย่างที่เห็นค่ะมือข้างซ้ายของคุณยายค่ะ
มีแหวนอยู่สามวงอย่างที่บอกว่านิ้วกลางสองวงนิ้วนางหนึ่งวงนะคะ
โอ้โหใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ
ตัดแหวนออกมาได้ทั้งสามวง แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาจะมีวิธีของเขาพร้อมกับเครื่องมือที่ถูกต้องนะคะ อืม
พอเอาแหวนออกมาได้ก็พบว่าทั้งนิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางเนี่ยโอ้โหถูกรัดจนมันมันเป็นบาดแผลเลยอะ
ค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ่าอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องให้การรักษาตามอาการนะคะ
ลักษณะของบาดแผลต่อไป ยายบอกนะใส่แหวนมาเป็น ยี่สิบ ปีไม่เคยถอดเลยค่ะ นี่แหละจนมันมารัดนี่อ่านี่เอาออกได้ละ อุ้ยดูสิ โอ้โฮแต่ดูสภาพสิ
นิ้วตรงที่ใส่แหวนน่ะคุณเออน่ากลัวเนอะ ใช่ถ้าคุณกลัวคุณเอาแหวนเพชรคุณฝากไว้ที่ฉันก่อนนะ
คุณไม่เป็นไรค่ะดิฉันไว้ที่เนี่ยเดี๋ยวฉันไปเก็บไว้ในตู้เซฟคือตอนท้องเอาจริงนิ้วมันก็บวมนะเขาบอกว่าแบบไม่ให้ใส่แหวนอะไรแบบนี้ ค่ะ เอออันตรายดูแลกันหน่อยแล้วกันนะคะ